อยากมาดูเรื่องฝนหน่อยเรื่องของพายุเตี้ยนหมู่เตี้ยนหมู่เนี่ยออกกำลังลงแล้วนะครับ
จากเดิมเนี่ยเป็นโซนร้อนตอนนี้เป็น depression แล้ว แต่ว่าฟ้าลมฝนมันถล่มประเทศไทย
อย่างน้อย สามสิบ จังหวัดเห็นจะได้ เดี๋ยวมีรายละเอียดเรื่องนี้
แต่อีกเรื่องหนึ่งฮะเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของเตี้ยนหมู่เหมือนกัน
เป็นเป็นดูแล้วเขาเรียกว่ามวลหมู่เมฆ มวลหมู่เมฆดูแล้วเนี่ยสะพรึงเหลือหลายจริงๆครับ
สภาพแบบนี้อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะแต่ดูแล้วก็ไม่ค่อยสบายอกสบายใจ
ยะโสธรฮะภาพที่เห็นอยู่นี้จังหวัดยะโสธร มองมามองไปเหมือนเมฆมันจะมาลงมาแตะพื้นอืม
ค่ะ ดูมันหนักนะคะ มันย้อยอะ ดูมันเลียดต่ำเหลือเกิน มันหนักอุ้มน้ำไว้เยอะ
สักพักใหญ่ฮะฝนฟ้าพายุเนี่ยมามากมายก่ายกอง
อำนาจอำนาจขออภัยอำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธรเกลียวเมฆเนี่ยมาเป็นคลื่นดำขนาดนี้เลยอืม
แล้วตกไหมตกตกสุดท้ายแล้วก็ตกจริงๆฮะเป็นเกลียวพาสยองเหลือหลายเขาเรียกว่าเมฆอาคัส

แต่จริงมันอยู่ห่างจากพื้นพอสมควร
แต่ดูภาพแล้วก็สะพรึงตาสะพรึงใจเหลือหลายฮะ

เตี้ยนหมูแปลว่าอะไรนะเตี้ยนหมู

มาจากคิวประเทศจีนพอดิบพอดีนะครับ
คนเห็นคลิปนี้แล้วก็อวยขอเถอะ

ด้วยความสงบเหลือหลายกินนะฮะ
สุดท้ายแล้วก็ฝนตกลงมาแต่ว่า

ขยับต่อไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งครับ
จังหวัดนครราชศรีมา

แรงขนาดหลังบ้านทะลุหน้าบ้าน

น้ำ แดงขนาดนี้เลยนี่จากหลังบ้าน โอ้

ไม่รู้ทำไงแล้ว ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ครับ
น้ำมาเร็วเหลือหลายจริงฮะ

อ่างเก็บน้ำหนองงูเหลือมไม่เกี่ยวกับงูเลย
หนองงูเหลือมตำบลสะจระเข้

ฮะอ่างเก็บน้ำแตกกันเหรอ
อ่างเก็บน้ำแตกแตกประมาณสักยี่สิบเมตร
มวลน้ำมหาศาลไหลรุงทะลักฮะ
ทะลักหลายหมู่บ้านสองร้อยหลังคาเรือน

สูงประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร

น้ำป่ามาเร็วไปเร็วฮะนี่คือเหตุการณ์จุดแรกนะครับ
ไหลทะลุหมู่บ้านมานี่น่าจะแรงสุด
แรงสุดในรอบ สี่สิบ ปีของพื้นที่

จากด่านขุนทศขยับต่อไปที่พิมายฮะ

ตรงนี้เนี่ยคือสารเจ้าแม่ไสงาม

สารเจ้าแม่ไสงามสามร้อยห้าสิบปี

อายุสามร้อยห้าสิบปีและแต่ละต้น
ผูกเชื่อมกันเป็นต้นเดียวกัน
มือนเป็นเป็นตะข่ายข้างบนน่ะนะฮะนี่คือศาลเจ้าแม่ไทรงามอุทยานไทรงามเจ้าแม่เดิมทีอยู่ข้างล่างแต่ตอนนี้ต้องอัญเชิญเจ้าแม่ขึ้นมาอยู่ริมถนนข้างบนเพราะหากอยู่ข้างล่างรับรองว่าน้ำท่วมแน่
เดี๋ยวจะไหลไปหมด ไปแน่นอนฮะรอบนี้เนี่ยน้ำท่วมประมาณสักหนึ่งเมตร
เห็นจะได้สุดท้ายแล้วพออันเชิญขึ้นมาข้างบน
ชาวบ้านก็มากราบไหว้กันตามปกติฮะขยับจากนครราชสีมา
ไปที่จังหวัดชายภูมิชัยภูมิน้ำก็ค่อนข้างดุเดือดเหมือนกัน

ใครอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงในพื้นที่ของแม่น้ำเนี่ย

ท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทยมอบหมายรองผู้ว่า
ลงพื้นที่มาเยี่ยมเยี่ยนประชาชนแล้วก็เอาถุงยางชีพ

นี่คือผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของพายุเตี้ยนหมู่นั่นเองครับ ค่ะอ่า